โดยภายนอกโบสถ์เนี่ยก็จะมีพระราหูรายล้อมอยู่รอบ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมทั้งด้านบนและรอบข้างอุโบสถนะครับ
ว่ากันว่าหากใครได้ไปลอดใต้โบสถ์นี้
จะช่วยปัดเป่าเพราะร้ายให้จางหายแล้วเสริมสิริมงคล
ให้เจอแต่สิ่งดีประสบความสำเร็จในชีวิตหน้าที่การงาน
เขาว่ากันแบบนั้นแต่ว่าเนี่ยนะ
ก็คือเป็นโบสถ์เก่าที่ถูกบูรณะใหม่มีช่องข้างล่างเห็นไหม
คือถูกยกให้มันสูงขึ้นเหตุผลคือ หนีปัญหาน้ำท่วมครับ เพราะว่า
เคยโดนน้ำท่วมมาก็เลยต้องยกให้โบสถ์มันสูงแบบนี้
ก็เลยมีช่องข้างล่างให้ พุทธศาสนิกชน ไปลอด
เพื่อที่จะเสริมสิริมงคลชาวบ้านเขาเชื่อกันแบบนั้นนะครับ

อกจากนี้ภายในโบสถ์เขาก็ยังมีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ
ไว้ให้ประชาชนได้มากราบไหว้บูชาปิดทองฝังลูกนิมิตร ค่ะ
แล้วก็ปิดทองหลังพระ ตรงไหนก็แล้วแต่ ค่ะ ค่ะ
ก็ไปสักการะบูชากันได้นะครับ
ย้ำกันอีกครั้งเผื่อใครจะไปนะครับ
ลอดโบสถ์เสริมสิริมงคลรับหน้าร้อนแบบนี้
ไปกันได้ที่วัดพาณิชย์ตำบลบางปรากฏอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทอง
ว้าวสุดยอดไปเลยนะ